ไปดูพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยนะครับ
ที่แม่ก็ต้องบอกว่า
รอรับผลกระทบแต่ก็หนักอยู่แล้วอย่างขอนแก่นนะครับ
ไปดูปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัฐ

คือน้ำจากลำน้ำพองก็หนุนเข้าไป
หนุนเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยบ้านโนนหนองลาดนะครับที่หมู่เจ็ด
ตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองเนี่ย
หลังคาเรือนกลายเป็นเกาะกลางน้ำครับ
นะครับต้องอบพยพชาวบ้านนะครับแล้วของมีค่าออกจากพื้นที่
ทีมข่าวนั่งเรือเข้าไปในหมู่บ้านครับ
เพราะว่าตลอดเส้นทางกว่าสามกิโลเมตรนะครับที่เป็นทุ่งนา
ถูกน้ำท่วมกลายเป็นทะเลน้ำจืด
น้ำท่วมแทบจะมิดหลังคาบ้านนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านบอกว่าอยากได้เรือหน่อยนะครับเพราะทั้งหมู่บ้านตอนนี้มีเรือลำเดียว
แล้วถ้าจะเอาเรือมาส่งเอาน้ำดื่มเข้ามาส่งด้วยข้าวสารด้วยอาหารแห้งด้วยครับ
ลำบากค่ะ เพราะว่ามันต้องนั่งเรือออกไปข้างนอกนู่นค่ะ
เข้าออกลำบากถ้าเรือเรือมันมันมันมันมีคันลำเดียวเนอะมันต้องนั่งรอ
ก็มีปัญหาเรื่องน้ำดื่มอยู่ค่ะเพราะว่าชาวบ้านก็ไม่มีน้ำกินเนอะ
ปกติก็ซื้อน้ำกินอยู่แล้ว
อุบลรัชธานีกันอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมครับ
ทีมข่าวไปสำรวจบ้านเรือนของประชาชนริมแม่น้ำมูลฮะ
ฝั่งวารินชำราบ น้ำเอ่อเข้าชั้นหนึ่งแล้วตอนนี้ข้าวของต้องขึ้นชั้นสองนะครับ
บางรายก็ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อนแล้ว
เทศบาลนครอุบลราชธานีรายงานบอกว่าระดับน้ำมูลเมื่อเช้านะเมื่อเช้านะ
ที่สถานีสูบน้ำท่าน้ำตลาดสดเทศบาลสามที่เห็นด้านหลังของคุณภูริพัฒน์ตอนที่รายงานสดน่ะ
ระดับน้ำอยู่ที่ แปด เมตร เจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน สิบสี่ เซนติเมตรฮะ
มีแนวโน้มสูงขึ้นสูงขึ้นท่านอธิบดีกรมชลประทานตอนนี้สั่งแล้ว
เอาเครื่องผลักดันน้ำมาติดตั้งที่สะพานพิบูลมังสาหารหนึ่งร้อยสี่สิบเครื่อง นะครับ
เดี๋ยวจะติดนะฮะเครื่องสูบน้ำอีกยี่สิบเครื่องด้วยบริเวณแก่งสะพือ
ค่ะ จะพยายามผลักดันน้ำลงแม่น้ำโขงนะครับ
ให้ได้มากที่สุด ส่วนคุณบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ไปกับร่วมกระตันอยู่ลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านนะฮะ
ที่ชุมชนหลังวัดโรมันโอ้โหน้ำท่วมสูงสามเมตรอะ
บางจุดอะ คือเป็นแบบนี้มาสองสัปดาห์แล้วนะ
บ้านเรือนเจ็ดสิบหลังคาเรือนนะครับต้องอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยเป็นห่วงนะครับคุณผู้ชมฮะ
บ้านริมแม่น้ำมูลเนี่ย ครึ่งตัวเอวคุณบินเลย
ใช่ครับมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นอีก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรฮะ
ยอมรับว่าหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ไปดูที่บ้านคุณวิเชษหน่อย คุณวิเชษแสงตาอายุหกสิบสองนะครับ
เป็นอีกครอบครัวที่ได้ผลกระทบจากแม่น้ำมูลเอ่อ

อยู่ไม่ได้นานแล้วครับร่วมสองอาทิตย์แล้ว

ก็อยู่นอนตรงไอ้หลังห้องน้ำนะครับ เพราะว่าปูปูแผ่นพื้นไว้ มันก็แค่ สองคูณสองเมตรนึง
พอนอนได้สองคนก็ที่เก็บของวางตู้เย็นนะ
ตอนนี้เหลืออีกเยอะไหมครับน้ำจะท่วมถึงตรงที่เรานอน
ก็ประมาณสี่สิบเซนติเมตรครับ
ถึงคอน่ะเห็นไหมเห็นไหมครับคุณผู้ชม

ไม่รู้ต้องอยู่ในสภาพนี้อีกนานเท่าไหร่
นี่คือ บ้านริม แม่น้ำมูลณขณะนี้ครับไม่ พอนะคะ เนี่ยความช่วยเหลือ
ถึงอกถึงคอแล้วครับคุณผู้ชมครับ
นี่ก็คือต้องบอกว่ายังเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะ
เพราะว่าพายุเพิ่งจะเริ่มเข้ามาก็ขอช่วยส่งความช่วยเหลือถึงประชาชน
ให้เผื่อระยะเวลายาวนานด้วย นะคะ ครับ